แม่น้ำหนึ่งฮะ กำลังจดอยู่เลยค่ะ
เพราะว่าจะได้มีโอกาสดูครั้งเดียวเท่านั้น ดูข้างหลัง
แถลงการเลยนะเจ้ามือไม่รับเลขแม่น้ำหนึ่งนี่คือแถลงการ
แถลงการจากสมาคมเจ้ามือหวยแห่งประเทศไทย แท็กแบรนด์แม่น้ำหนึ่งเลยนะในโซเชียลอะ
จริงค่ะเพราะว่าหลังจากที่แม่น้ำหนึ่งไลฟ์สดนะคะ
ผ่านเพจเฟซบุ๊คของตัวเองเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะแม่น้ำหนึ่งจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลยนะคะ
แต่ย้ำว่านี่เป็นแนวทางเท่านั้นเองหลายคนอยากดูให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยค่ะ
อันดับแรกเลยต้องกราบขออภัยด้วยหากไปชนกับเลขใครไปโดนกับเลขใครไปตรงกับเลขผู้ใดนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีเจตนาให้เป็นเพียงแค่แนวทางไม่ตรัสรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร
ตัวที่หนึ่งชอบคือตัวนี้นะคะ

ตัวนี้กับตัวนี้ที่หนึ่งชอบ
ศูนย์ หนูชอบแค่สองตัวนี้
ไหนบอกว่างวดนี้จะไม่อะไรกับเรื่องนี้ไง

อ้าวก็ไม่ได้ผิดคำพูดแต่อย่างใดนะคะ
คือเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะแม่น้ำหนึ่งไลฟ์เฟซบุ๊กรวบตึงชุดใหญ่นะคะ
มีหลายตัวด้วยกันนะคะแล้วก็จับคู่ให้ดูด้วยนะคะ
และที่ชี้อยู่เนี่ยย้ำว่าเป็นเลขที่ชอบ
ตัวเองไม่สามารถรู้ได้ว่ารางวัลที่มันจะออกมาช่วงบ่ายวันนี้
มันจะเป็นเลขอะไรเน้นว่าชอบอยู่แค่นี้
แต่ลอตเตอรี่เลขที่เขาบอกไปนี่มันก็ไม่มีแล้วนะ
มันไม่มีแล้วมันหาซื้อไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ
และทันทีที่แม่น้ำหนึ่งไลฟ์จบปุ๊บค่ะ
วงการสลากกินรวบหรือเรียกสั้นว่าวงการหวย
สั่นสะเทือนปั่นปวนรวนกันไปทั้งประเทศแหละค่ะ
เพราะว่ามีการแถลงการไม่รับเลขของแม่น้ำหนึ่ง

คนลูกค้าเนี่ยรู้กันหมดเลย
ตัวแดงคือมีผลย้อนหลังด้วยนะ

คือเนื้อความในแถลงเนี่ยชัดเจนเลยนะ
บอกว่าเจ้ามือมีข้อตกลงร่วมกันแล้ว

มีข้อตกลงร่วมกันแล้วว่าไม่รับซื้อเลขแม่น้ำหนึ่ง
ส่วนใครที่ซื้อไปแล้วและเลขตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่ง
ถือว่าเลขนั้นเป็นโมคะมีผลย้อนหลังทุกโพย
แม้กระทั่งเจ้ามือหวยออนไลน์ที่เป็นความหวังของนักเสี่ยงโชคล่าสุดก็ประกาศนะคะ
ใช้คำว่าประกาศสำคัญด้วยไม่ใช่ประกาศธรรมดา
ประกาศสำคัญแจ้งว่าเลขที่ตรงกับแม่น้ำหนึ่งเป็นโมคะ
คืนเงินให้คนที่สั่งซื้อไปแล้วทุกกรณี
แต่เราขอย้ำนะมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายหมดเลยนะ
เพราะว่าการซื้อแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ถึงไม่มีการเปิดเผยชื่อคนออกมาไงเป็นแค่ประกาศต่าง

นอกจากนี้ในโลกออนไลน์ติดแฮชแท็กแบนแม่น้ำหนึ่ง
หลายคนติดแฮชแท็กนี้พร้อมโอดครวนผ่านโซเชียลนะ
คนหนึ่งโพสต์บอกว่าในชีวิตไม่เคยขอร้องอะไร
แต่ตอนนี้ขอร้องเถอะแม่น้ำหนึ่งเลิกใบ้หวยเถอะ
เราสงสารตัวเองและเพื่อนที่หาซื้อเลขไม่ได้
บางคนขึ้นสเตตัสแม่น้ำหนึ่งเลิกยุ่งกับหวยสักทีเถอะ
ไม่รับกินไม่จ่ายทุกเลขเรียกได้ว่าคนคนเดียว
สั่นสะเทือนทั้งวงการ
แต่เอาเรื่องของตั้งต้นเลยนะ

ใช่ ไปซื้อสลากกินแบ่ง แล้วก็อย่าไปอะไรกับมันเยอะ
เอาแต่พอประมาณ เอาพอประมาณพอ